เมื่อวานนี้คุณผู้ชมเสียบีกับเฟิร์น
เปิดใจเลยเปิดใจกับสื่อบอก
เขาเคยคิดกันชวนกันจะฆ่าตัวตายเลยนะ

บอกมันหนักเกินไปสำหรับคนอายุยี่สิบเจ็ดกับสามสิบแบบ

ส่วนการประกอบธุรกิจการดำเนินธุรกิจต่างนานา
เขาบอกว่าเออเขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันผิดกฎหมาย

แต่ขออนุญาตเป็นร้านอาหารที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ทางขวานี่ครับเสียบีนายพงศิริปั้นประสงค์พร้อมด้วย
ภรรยาก็คือเฟิร์นหรือว่านางอนงนาฏปั้นประสงค์
ตั้งโต๊ะหน้าเมาเท่นบีที่เกิดเหตุนี่แหละ
คุณผู้ชมเปิดใจกับนักข่าวเลยยกมือไหว้ขอโทษ
ขอโทษญาติผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทุกคน
จากเหตุโศกนาฏกรรมไฟไหม้ผับ เขาบอกเขาเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้มากครับ หลังจากได้รับการประกันตัวก็ไปจ่ายเงินเยียวยาให้กับบรรดาครอบ
เสียแล้วแต่ยังไม่รู้ครบหรือเปล่านะหลังจากจบเรื่องเคลียร์ทุกอย่างจบแล้วครับ เสี่ยบีเนี่ยบอกว่าตั้งใจจะบวชอุทิศส่วนกุศล

ฝั่งเสียบีผู้ชายเนี่ยสีหน้าเคร่งเครียดเลยคุณผู้ชม
แล้วก็นั่งบีบมือภรรยาอยู่ตลอดเวลาครับ
แล้ว ตัวเขาเองพูดอะไรอีกบ้างเดี๋ยวฟังจากเจ้าตัวเลยครับ ครับ
ขอให้ญาติผู้เสียชีวิตอโหสิกรรมให้กับผมด้วยครับ
รู้สึกเสียใจครับและอยากจะบวชจริงครับ
อุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตครับที่ตั้งใจไว้ครับ

ฟังเสียบีไปแล้วส่วนเฟิร์นล่ะเฟิร์นว่ายังไง

ปัญหาที่เกิดขึ้นครั้งนี้มันใหญ่ที่สุดในชีวิตของทั้งคู่เลยครับ
เธอบอกมันหนักมากสำหรับคนอายุ ยี่สิบเจ็ด ก็คือเสี่ยบีแล้วก็ สามสิบ อย่างเธอ
ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยทั้งคู่เครียดถึงขั้น
ฆ่าตัวตายกันไหม หนีปัญหาดีกว่าอืม
เสียบีเนี่ยเป็นคนชวนเธอบอกว่าเฟิร์นเฟิร์นเรารับไม่ได้อะเราไปกันเถอะ โอ้โห
ไปฟังเฟิร์นครับเล่าถึงตอนนี้หน่อยฮะ แล้วทุกคน มันท้อแบบ

ครับ ทีนี้ฮะตลอดการให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณผู้ชมส่วนใหญ่จะเป็นคุณเฟิร์นนะพูดซะมากกว่า อืม
มีหุ้นส่วนเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นทหารหรือเป็นคนมีสีอะไรหรือเปล่า
พวกเขายืนยันไม่มีครับไม่มีที่ปรึกษาอะไรทั้งนั้น สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันสอง
คนนี่แหละ ส่วนใบประกอบธุรกิจขอเปิดเป็นร้านอาหารโดยมีดนตรี
และจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เธอยอมรับว่าไม่ได้หาข้อมูลมา
เกี่ยวกับข้อกฎหมายให้ละเอียด แต่ยังขอโอกาสนะเธอขอโอกาสให้เธอกับเสี่ยบีเนี่ย
ได้เปิดร้านต่อได้ไหมได้ดำเนินธุรกิจต่อได้ไหม
จะได้หาเงินมาเยียวยาครอบครัวคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตครับ
ขณะที่ช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ยเสียบีก็พาครอบครัวกับพนักงาน
นี่ครับมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
นิมนต์พระจากวัดสามัคคีบรรพฤษเก้ารูปมาสวดทำพิธี
แล้วก็ตั้งโต๊ะด้วยนะคุณผู้ชมตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้สิบห้าตัว
ล้อมเป็นวงกลมรอบโต๊ะเลย แล้วก็ตั้งเครื่องเส้นไหว้เนี่ย
เป็นวงกลมแบบนี้ตั้งเครื่องเส้นไหว้ดวงวิญญาณผู้ล่วงลับด้วยครับ
หนึ่งในผู้รอดชีวิตที่มาร่วมทำบุญด้วยคือจาตรีธีรชัย
จาตรีเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้คืนวันเกิดเหตุเนี่ยเขาหนีออกมาได้ทัน
แล้วก็มีผู้ชายวิ่งตามมาแต่ผู้ชายที่วิ่งตามเข้ามาเนี่ย
ไฟคลอกทั้งตัวเลยพี่ปุ้ย ไฟคลอกทั้งตัวก็ทุกคนเนี่ยช่วยกันเอาน้ำสาดให้นะ
แต่ตอนนั้นมันชุนละมุนมาก เขาไม่ได้อยู่ช่วยเหลือต่อครับ
มารู้ทีหลังว่าผู้ชายคนที่วิ่งตามเข้ามาแล้วโดนไฟคลอกไป
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ หลังจากนั้น จาตรีบอกว่าเขารู้สึกแปลก ครับ
พอกลับมาถึงบ้านเหมือนมีใครตามเขามาด้วย
จริง อะโอ้นี่ขนลุกเลยฮะตอนช่วงประมาณตีหนึ่ง ผมเห็น ควันครับฟังจาตรีหน่อยครับ
ผมก็เลยแบบแล้วเขาไปเสียที่โรงพยาบาลครับ
ผมก็เลยแบบรู้สึกไม่ค่อยดีครับตั้งแต่วันนั้น
แล้วผมก็วันนั้นผมก็เลยไปทำบุญครับแต่ว่าผมก็ยังรู้สึกไม่ดีอยู่ถึงทุกวันนี้ครับ
คือเรารู้สึกว่ามีคนตามเหรอหรือว่า ความรู้สึกมันมันรู้สึก
มันรู้สึกแบบเหมือนเราแค่ขับรถนะครับ
ในปกติผมก็ไม่ค่อยเป็นคนกลัวอะไรอยู่แล้วครับ
แต่ขับรถก็มีแบบเหมือนมีแบบมีคนตามหลังตลอดเวลาครับ

เหมือนมีคนมองอะไรอย่างนี้เราตลอดไหมหรือว่าหยุด
ใช่ครับเหมือนมีคนอยู่กับเราตลอดเลยครับ
ถ้าเป็นผมนี่ขับรถนี่ผมคงมองกระจกหลังตลอดเลย

เรื่องแบบนี้ก็ใช้วิจารณญาณนะครับ แต่ก็ถ้าเจอกับตัวเองนี่ก็น่ากลัวจริงๆนะ อ๋อ ครับ ครับ
ทีนี้ครับ หนึ่งในผู้เสียชีวิตอีกคนชื่อว่านางสาวนัทธิดาบวงทิมา
เมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีญาติของนางสาวนัทธิดาก็นิมนต์พระมา
มาทำพิธีเชิญวิญญาณที่หน้าเมาเท่นบีครับ
เพื่อเรียกให้วิญญาณของนางสาวนัทธิดาเนี่ยกลับบ้าน
แล้วก็จะจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดพลาอำเภอบ้านฉางที่ระยอง
แฟนของนางสาวนัทธิดาเล่าแบบนี้ว่าจริงพวกเขาเนี่ยมาเที่ยวที่นี่ สองสาม ครั้งแล้วนะ
คืนเกิดเหตุตัวเขากับนางสาวนัทธิดาแยกกันเข้าห้องน้ำครับ
แล้วไปได้ยินเสียงระเบิดที่หน้าเวทีเขาก็รีบวิ่งออกมา
วิ่งออกมาเจอกลุ่มควันจำนวนมากเลยครับ เขารีบวิ่งออกมาหน้าผับก่อน
แล้วไฟเนี่ยเปลวไฟมันพุ่งออกมา เขาพยายามตามหานะ
แฟนอยู่ไหนแฟนอยู่ไหนหาไม่เจอครับ ซึ่งแฟนของเขาก็คือนางสาวณัฐธิดาเนี่ย
โดนไฟคลอกเสียชีวิตที่หน้าห้องน้ำครับ
ส่วนที่ชาปนสถานกองทัพเรืออำเภอสัตหีบ
มีการตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพพันจ่าตรีรังสิมัน
ซึ่งเป็นมือคีย์บอร์ดที่เสียชีวิตด้วยคุณผู้ชมฮะ
ก็มีเพื่อนนักดนตรีในวงมาร้องเพลงที่หน้าศพ
ไว้อะไรเป็นการไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันนี้ครับคุณผู้ชม
สิงหาคมเวลาสี่โมงเย็น
ก็ต้องแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งกับผู้เสียชีวิตทุกคนด้วยนะครับ
แต่ว่า ฟังจากการเปิดใจของเสียบีกับเฟิร์น
ก็ยังสงสัยอยู่นะว่าเปิดผับใหญ่โตขนาดนี้ ทำกันสองคน จริงเหรอแล้วเปิดผับมาเท่าไหร่นะเดือนกว่าๆ เกือบเกือบ สองเดือน ว่าตำรวจในท้องที่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอเนี่ยอืม จริงเหรอ เดือน กว่า
คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นมาเกี่ยวกับเรื่องที่
ไม่รู้เลยเหรอว่าจะเปิดร้านอาหารหรือจะเปิดผับ
ไม่ศึกษาเลยเหรออันนี้คุณผู้ชมบอกนะ
แล้วเรื่องที่จะกลับมาเปิดใหม่เนี่ยคุณจะเปิดเป็นร้านแบบไหนนะฮะ
คุณต้องเปิดให้ถูกตรงนั้นเปิดสถานบันเทิงไม่ได้นะ
คือมันมีหมูกระทะใช่ไหมเขาร้านอาหารเขาอันนี้ยังเปิดอยู่ นะครับก็
เป็นมุมมองของคนดูนะครับซึ่งเราก็ต้อง
ต้องเคารพในแสดงการแสดงความคิดเห็นของท่าน ค่ะ